คุณผู้ชมจากเกรทนะคะเรามาดูชายหนุ่มกล้ามโตที่เขาแบบ
คุณผู้ชมคนแรกนะคะกล้ามโตไม่แพ้คุณเกรทนะคะ
นั่นก็คือคุณอ้ำอธิชาติค่ะ
แฟนอีกคนของพี่มดดำของเรานั่นเอง

ไม่ใช่ของพี่นัทมีเรียนะของพี่มดดำไปแล้วนะคะ
เขาบอกว่านะคะพี่อ้ำเนี่ยเขาได้แชร์คลิปเทคนิคการออกกำลังกายต้านโควิดไปเพียบเลยค่ะ
ซึ่งพี่อ้ำเขาแนะนำไว้หมดนะคะโอ้แกฟิตมากจริง
กระโดดเชือกก็แล้วต่อยมวยก็มีนะคะ
และเขาก็แนะนำด้วยนะคะว่าต้องออกกำลังกายตากแดดนะคะ
แต่อยู่แค่หน้าบ้านของตัวเองพอนะคะไม่ต้องไปไกลค่ะ
ไม่ต้องไปสัญหาอุปกรณ์อะไรเยอะแยะยุ่งยากค่ะ
ก็เนี่ยแหละค่ะเตะขาบ้างต่อยชกลมบ้างนะคะ
หุ่นกล้ามฟิตแบบพี่อ้ำก็จะเป็นของคุณแน่นอนจ้า
คือพี่อ้ำเนี่ยเขาทำแบบสม่ำเสมอทำอยู่ตลอด

หนุ่มกล้ามปูยุคแรกเลยก็ว่าได้นะสำหรับคุณอ้ำนะจ๊ะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มค่ะรุ่นเล็กลงมาหน่อยนะจ๊ะสำหรับน้องนายนพัฒน์
ดูจากในคลิปคุณผู้ชม เหมือนจะอยู่ที่คอนโดไหม
เออซึ่งอยู่คอนโดก็ออกกำลังกายได้เหมือนกัน
เอาเสือโยคะมาปูค่ะแล้วก็แพล้งมันอยู่ในห้องนี่แหละ
รับรองว่าท่านี้เนี่ยได้เหงื่อแน่นอนแถมยังได้เกรงหน้าท้องซิกแพคแน่นมาอีกด้วยนะคะ
นี่แอบเห็นเลยนะว่าน้องนายเนี่ยเขาเปิดวิดีโอสอนออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
ต้องโฟกัสอะไรผิดจุดหรอกน้อง ไม่ต้องใช้พื้นที่กว้างมากนะ
อันนี้ออกกำลังกายได้ที่บ้านนะใครทำตามก็ทำได้
ฉันก็ก้มตามนายเลยนะคะแล้วตาดิฉันก็
รู้เลยว่ากำลังจะโฟกัส ก็พลอยบอกเมื่อกี้
ก็ดูเออน้องนายก็ กล้ามขาก็ดีนะลูกนะลูกนะเออแข็งแรง ไม่มีอะไร
จากน้องนายมาที่เต๋าสมชายกันหน่อยค่ะพี่จ๋านี่รุ่นใหญ่ใจถึงค่ะคุณผู้ชม
ปั่นอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะแหมสีเสื้อแสบตาซะละเกินนะฮะ

อย่างพี่เต๋านี่นะคะเขามีเครื่องวิ่งอยู่ที่บ้าน
แจ๊คก็มีนี่แต่ใช้ตากผ้าใช่ไหมบ้านเธอ
ฉันไม่มีเธอฉันรอคนแบบหนุ่มซื้อให้อยู่

อะที่บ้านมีแล้วก็สะดวกหน่อยนะ

เบิร์นแคลอรี่อย่างดีเหมือนกันนะจ๊ะ

สมชายไง ก็ตอนว่างๆใครอยู่บ้านก็เปิดดูได้
สมัยก่อนตอนนางเทินมาเป็นแบบนี้นางก็ต้องสมชายมาก่อนไง
ตั้งแต่หัวจดเช้าพี่เต๋าก็ยังบอกอย่างนี้เลย
แจ๊คร้องเพลงดีมากเห็นไหมสมชาย
ไปไปจากข่าวนี้ดีกว่า